ไปดูเรื่องของวอเล็กบอลกันหน่อยนะครับล่าสุดเนี่ยนะครับ
ก็ได้รับการเลี้ยงอาหารเย็นนะครับ ซึ่งนักวอเล็กบอลสาวไทยครับ
ก็มีโปรแกรมนะครับที่จะแข่งขันนัดสำคัญเหมือนกันแล้วครับ
ก่อนเจอกับทางเกาหลีใต้ต้องเจอกับทางอีรานก่อน
เมนูเมื่อวานนะครับที่ได้รับการเลี้ยงดูอย่างดีเลยครับ
ก็คือส้มตำไก่ย่างนะครับอาหารไทยถูกปากเลย
ขนมจีนแกงเขียวหวานนะครับขนมหวานผลไม้โอ้โหสนุกกันเลยครับ
ลาปากเลยครับเรียกพลังก่อนจะแข่งขันนะครับ
แล้วก็นักวอเล็กบอลสาวไทยก็มอบเสื้อนะครับเสื้อซ้อมทีมชาติเป็นของที่ระลึกนะครับ
ให้กับเอกอัครราชทูตนะครับณกรุงโซนะครับ
ก็คือคุณสิงห์ทองลาบพิเศษพันธ์นะครับพร้อมกับภริยาก็มอบไว้นะครับ
มีมีผ้าพันคอด้วยนะครับซึ่งมีการมอบผ้าพันคอเป็นของแลกเปลี่ยนคืนให้กับนักกีฬาไทยครับ
สิงห์ทองก็บอกว่าเป็นเกียรตินะครับที่ได้เลี้ยงต้อนรับนักกีฬา
แล้วก็อยากจะไปดูไทยเกาหลีใต้ด้วยนะครับแต่โปรแกรมก่อนหนีเกาหลีใต้นะครับ
เชียร์กันก่อนนะครับไทยเจอกับอีรานนะครับ สิบหกนาฬิกาสี่สิบห้านาทีครับ